เสนออะไรดีคะเอาแบบเป็นรูปธรรมช่วยกันช่วยกันคิดหน่อยเร็ว
คุยกัน ใช่ครับแล้ว ก็ผมผมผมขออนุญาตไม่ไม่รู้ว่ามัน คุยกันต้องคุยกัน ค่ะ
คืออาจารย์พออาจารย์พูดว่าแรงกดดันจากภายนอก
กระบวนการมวลชนไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้นะ

ผมผมผมพยายามจะนึกถึงเหตุการณ์อย่างสิบสี่ตุลานะ พฤษภาสามห้า
เราจะนับได้ไหมว่าเป็นการเคลื่อนไหวมวลชนที่นำไปสู่ความสำเร็จ
ในการกดดันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แม้ว่าจะเกิดความความรุนแรงนะ
แต่ว่าผมยังคิดว่ามันเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง

แต่ว่าถ้าเราดูจากประสบการณ์ในต่างประเทศ
มีประเทศที่อารยะแล้วเนี่ย

เขาสามารถใช้กระบวนการพูดคุย

กรณีการรวมชาติของเยอรมันตะวันออกตะวันตก นะครับ
เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมันยังมาได้เลย
แต่ว่านั่นเกิดจากการที่สังคมนั้นมีฉันธรรมติ
ที่บ่มเพาะการพูดคุย
คือสามารถมองเห็นความกังวล

หรือความมุ่งหวังที่อยากจะเห็นชาติพัฒนาขึ้นไป
เห็นร่วมกันให้ไปแตะจุดนั้นให้ได้นะ
ถ้ามันมันพยายามเพิ่มพื้นที่แบบนี้ให้มาก
ที่มันจะเป็นพื้นที่ที่กล่าวร้ายโจมตีกันแล้วก็ลบกัน
ตอนนี้จริงแล้วมันมันสาดสีใส่กันลบกันแทงใส่กันนั้น
ดังนั้นมันต้องการพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง
หากปล่อยให้มันมีแค่สองเฉดนี้ลุยกันเนี่ยผมว่าจะลำบากมาก
พื้นที่ของพื้นที่กลางๆของพวกไม่สุดโต่งของแต่ละฝ่าย
และมีคนที่ไม่รู้จะเรียกได้ว่าเป็นคนกลางหรือไม่
แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ย
อาจจะยอมรับได้ที่จะเข้ามาร่วมวงในการสนทนา
ผมเชื่อบทบาทของคนกลุ่มนี้มีบทบาทมาก
จะต้องเข้ามาได้แล้วแต่ว่าแน่นอนในบรรยากาศที่คนกำลัง

ใครมาแทรกกลางก็จะโดนโดนโดนนิดหน่อยโดนนิดหน่อย
แต่ว่าถ้าเราเราเราคุยกันนิดนึงนะบอกว่ามันมันเราเราเรียกร้องหาคนแบบนี้เข้ามา
ผมคิดว่าเราอาจจะออกจากวังวนความรุนแรงที่ทุกฝ่ายกังวลอยู่ได้
แล้วหาอาจจะพัฒนา ขยับไปได้อีกหน่อยนึงนะอาจจะไปไม่สุดทางหรอก
แต่ว่าอาจจะทำให้สังคมขยิบขึ้นไปได้
แล้วก็ปล่อยให้การเมืองมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการทีละสเต็ปทีละสเต็ปไป
ที่อาจารย์ที่อาจารย์เวทินบอกค่ะที่คุณชวนพูดถึงคณะกรรมการสมานฉัน
คือเราก็นึกถึงเมื่อหลายปีก่อนนะครับค่ะแต่ถึงตอนนี้เรายังขัดแย้งกันอยู่เลยนะ
อาจารย์คิดว่ากลไกนี้เนี่ยจะช่วยได้ไหมในวาระนี้
ผมคิดว่ามันมีสองเรื่องตอนนี้นะครับเอาเรื่องแรกก่อน
เรื่องที่คุณท่านนายกจะออกไม่ออกนะครับคุณประยุทธ์จะออกไม่ออกเนี่ย
มันมีการเสนอเรื่องของการทำพร ประชามติขึ้นมานะครับ
แต่ผมคิดว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งของอ่า
ก็ถือถามว่าเป็นประชาธิปไตยถูกไหมฮะก็ถามประชาชนตรงเลยนะครับ
เรื่องที่แกจะลาออกนี่เหรอครับต้องเราจะลงประชามติเหรอฮะ
ก็มีข้อเสนอขึ้นมา ก็มี ข้อเสนอ ขึ้นมา แล้ว อาจารย์เวทินเห็นด้วยไหม
แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนิดนึงว่าเขาไม่ให้ทำเรื่องส่วนบุคคล
แต่เขาก็บอกว่ามันทำได้เดี๋ยวไปหาวิธีตั้งคำถามเอา
แต่ว่าต้องคือต้องให้สื่อส่งสัญญาณว่าจะให้เขาเนี่ยแบบผมไม่รู้นะ
แต่ก็คือว่าเนี่ยเรื่องนี้ถูกไหมฮะออกไม่ออกอะง่ายๆ
เอาความเห็นอาจารย์นะคะอาจารย์คิดว่าควรต้องทำไหมคะ
ประชามติว่านายกจะออกไม่ออกเนี่ยค่ะ แต่ถ้าทำแล้วก็ต้องตามนั้นนะฮะ
แต่ผมไม่รู้ว่าทำแล้วจบเรื่องหรือเปล่า อ่าเรื่องที่สองที่อาจารย์
เรื่องที่สองก็คือเรื่องกรรมการ ถูกไหมค่ะกรรมการก็คือว่า
ถ้ามันไปตั้งอยู่แบบนั้นถูกไหมฮะขณะที่ผมไม่รู้นะ
อันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสมบัติพูดเมื่อกี้แล้วผมก็คิดว่าอะ
คณะเรื่องอื่นเราเห็นไม่ตรงกันแต่เรื่องนี้ผมคิดว่า
เราจะเห็นตรงกันและผมว่าทุกคนก็ควรจะเห็นให้ตรงกันนะครับเพราะว่า
ไปตั้งกรรมการแล้วคุยกันอยู่ในวงไม่กี่คนที่อื่น
มันไปต่อไหนต่อไหนแล้วครับถูกไหมฮะ คือปิดห้องคุยกันเนอะก็สบายใจ
ก็ระดับหนึ่งแต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันคุมไม่ได้แล้ว
มันไม่รู้จะไปกันยังไงแล้ว ถ้าที่ฉันถามแบบเป็นรูปธรรมก่อนจบรายการ
อาจารย์เวทีลองเสนอก่อนค่ะคือจะจะชื่อบุคคลก็ได้หรือว่าสังกัดก็ได้นะคะ
อาจารย์คิดว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลไหนเรียนไม่เรียกว่าคนกลาง
เรียกว่ากลุ่มบุคคลที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าให้ร่วมคุยด้วยได้
ผมนึกไม่ออก คุณสมบัตินึกออกไหม
จะหลวงปู่พุทธอิสระเหรอเพราะมันต่างคนมันก็ต่างคนเหมือนกันหมด

ทิศทางไทยจะไปพูดแทนคนอื่นก็เขาก็ไม่เอา
งั้นถ้าคิดคนที่จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มคนที่จะมาร่วมอะค่ะฝ่ายที่
อาจารย์นึกออกไหมต้องเป็นกลุ่มนักวิชาการกลุ่ม

แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ

คือมันอาจจะแต่ว่าในในฐานะที่ผมเคยเคยอยู่ช่วงเวลาที่คุณฉลาดวรฉัตรเนี่ย
นำเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีสามสี่ขึ้นมาจนเกิดรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ย
ผมเชื่อชื่ออาจารย์ประเวศก็ยังพอพอรับได้นะครับ
ในฐานะที่คนที่เคยเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศไทย
แล้วก็ยุคนั้นก็เรียกว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะครับ
อย่างอาจารย์สุรักษ์ผมก็คิดว่าทั้งสองฝ่ายก็น่าจะพอยอมรับได้

อาจารย์ประเวทก็ อาจจะดีกว่าอาจารย์สุรัตน์นิดหนึ่ง
แต่ว่าอ่ายัง

อาจารย์วิจินลงเสนอใช่ไหมคะ เชิญก็
เชิญเชิญพี่สนทิยานมาก็ได้

ผมว่าดูกันไปก่อนดีกว่าครับ
เพราะว่าเรากำลังกำลังคิดถึงเรื่องที่มันยังอยู่ในอนาคตถูกไหมครับ
ขณะนี้มันยังดูว่าให้จบวันนี้ไปนะฮะแล้วก็

คนที่จะมาเป็นตัวแทนที่จะคุย

สิ่งที่เราต้องระวังนะขณะนี้ก็คือ

ที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรง

แต่ว่าต้องไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ ครับ เลี่ยงความรุนแรง

ก็เห็นด้วยครับว่าควรจะเลี่ยงความรุนแรง
ผมผมคาดหวังว่าตั้งแต่ผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายนะครับ

นี่เป็นเส้นที่ไม่ควรเดินข้ามมานะครับ
ความรุนแรงจะต้องพยายามไม่ให้เกิดนะครับ

เรื่องที่มีมีไอเดียว่าอาจจะต้องขอลงประชามติ
คุณประยุทธ์ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกนะครับ
ผมคิดว่าอย่าใช้วิธีการแบบนี้นะครับ
มาเป็นวิธีการในการซื้อเวลานะครับ
สอง อย่าทำให้ภาระเนี้ย ตกอยู่กับประชาชนอีกเลย นะครับ
เรื่องนี้ประชาชนเขาเสนอท่านก็ตัดสินใจแล้วกัน
ถ้าท่านไม่ออกก็ไม่ออกครับนะครับ

แต่ว่าถ้าคิดจะออกอะ ผมคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสม ที่คุณประยุทธ์เนี่ยจะลาออกแล้ว